ยังไงผมมีเรื่องราวฮือฮา
มาให้ดูกัน อะไรขาวใครก็ชอบ ดูแล้วมันสว่างวาบวับแวบ ค่ะ เออใช่

ไปดูกับบัฟฟาโลตัวนี้มันวิบวับวิบวับจริง

ควายเผือกชิดซ้ายเจอควายควายขาว
ขาวราวกับสโนไว้ไปดูกันเลยฮะ

ตัวใหญ่แต่ตัวแม่มันนะ ให้ดูข้างล่างให้ดูข้าง
ข้างล่างนี่คือบัฟฟาโลขาวของจริง
คือตระกูลควายเผือกเหมือนกัน คุณเหมือนแพะอะเอาจริง เฮ้ยคุณ หรือมันเป็นเออ

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันคือบัฟฟาโลจริง
มันคลอดออกมาไม่นานมานี้เอง

เจ้าตัวนี้มันมีอายุได้สักประมาณสามวัน
นี่ไงมันยังหัดเดินอยู่เลย
อยู่ที่ไหนที่ตำบลพลสงครามอำเภอโนนสูง
จังหวัดนครราชศรีมา ค่ะ

โอ้โหบอกเลยนะว่ามันเป็นเจ้าควายที่ สร้าง ความ ฮือฮาให้กับคนแถวนั้นอย่างมากแล้วชื่อแม่ชื่ออะไร
เพราะมันคลอดออกมาตัวมันขาวโพลนแบบนี้
แล้วมันมีชื่อที่ไพร้อเป็นมงคลมากเลยนะ

ไปถามคนนี้เจ้าของก็คือคุณลุงจำเรินหอรถกลางนะครับ

ลุงเองเนี่ยมีอาชีพเลี้ยงควายมานานกว่า สามสิบ ปีแล้ว

ควายที่เลี้ยงไว้ทั้งหมดไม่ได้มีตัวสองตัว

เป็นควายปกติตัวดำทั่วไปเนี่ย

เป็นควายเผือก มีควายเผือกห้าตัว
เจ้าลูกควายตัวนี้เป็นลูกของควายเผือกวัยหกปีชื่อว่าอีเผือก

ทีนี้ล่ะไอ้เผือกเนี่ยคลอดมันออกมา
โอ้โหลุงจำเรินแกก็ฝันเลยนะในช่วงวันที่คลอดออกมาเนี่ย
ฝันว่ามีเทวดาลงมาบอกกับตัวเองว่าจะมาให้โชคให้ลาบ
โดยจะส่งควายเทวดาสีขาวเพศผู้มา
เฮ้ย แกสะดุ้งตื่นปุ๊บขึ้นมาเลย
แล้วไม่กี่วันหลังจากแกฝันแบบนั้นอีเผือกอีเผือกเจ็บท้อง
แล้วก็ตกลูกคลอดลูกออกมาเป็นสีขาวเพศผู้แบบนี้
แล้วมันขาวมากมันขาวผิดแปลกออกมาจากควายเผือกทั่วไป
โอ้โหคุณลุงแกดีใจมากนะน้องใบตองคุณชิสา
เอาเรื่องราวเนี่ยนะฮะไปเล่าให้คนในหมู่บ้านฟัง

เท่านั้นแหละครับแตกตื่นทั้งอำเภอเพราะเธอคนเดียวนะรู้ไหม
นี่เทวดาน้อยจะมาให้โชค
ก็ว่ากันไปเป็นเรื่องของความเชื่อแต่ที่เราให้ดูเนี่ยมันเป็นความแปลก
เพราะเราก็ไม่ค่อยได้เห็นแทบจะไม่เคยเห็นควายสีขาว
ไม่เคยเห็นเลยปกติควายเผือกเขาจะเป็นชมพูชมพูสีเผือกอะ
ใช่ไหมแต่อันนี้ไม่ใช่ควายเผือกนะควายขาวอะขาว
แบบแปลกแตกต่างจากเหล่าพงพันธุ์เลยอะ
มันก็ต้องดูว่าขาวแบบนี้ใช้สูตรอะไร
ในการอาบน้ำในการซักขนอาบขน